รักเด็ก รักต้นไม้ รักสิ่งแวดล้อม ลักเล็กขโมยน้อย
น้องดาว บ้านวัดโนนหินแห่ส่งเข้าประกวดค่ะ
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับน้องดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
วันนี้ขอมาขึ้นประกวดใน นี่ค่ะ งานแห่เทียนเข้าพรรษา
ผมเบอร์ใหญ่ขนาดนี้หน้าแต่งแน่นขนาดนี้
มาดูเรื่องของสภาพอากาศกันหน่อยนะคะว่าฝนจะมาทำให้ผมของน้องดาวแฟบหรือเปล่า
วันนี้ ฮ่า มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ
จะบอกว่าช่วงนี้ค่ะลมมรสุมกำลังแรงขึ้นอีกแล้ว
และบวกกับร่องฝนที่พัดผ่านลงมาภาคตอนบนของภาคเหนือ ฝนมาค่ะ
ฟ้าครึ้มทั่วไทยจะบอกว่าเช้าเช้าแบบนี้
ฝนก็เริ่มมีแล้วที่ภาคเหนือนะคะแต่เป็นฝนแบบเบาๆบางๆ
หลังจากนั้นช่วงเที่ยงค่ะภาคเหนือตอนบน
เพราะจุดนี้เขามีร่องฝนพาดผ่านแม่ฮ่องสอนเชียงรายเชียงใหม่
ตรงนู้นและพะเยา ฝนตกชัดเจนค่ะ
ช่วงบ่ายสี่โมงเป็นต้นไปฝนลากยาวภาคเหนือภาคกลางพาดลงมาถึงฝั่งภาคตะวันออกของประเทศไทย
ภาคอีสานฝนมาช่วงไหนอุบลราชธานีมีฝนตกอ้อยแอะแยะตลอดทั้งวันนะคะแต่ฝนตกจริงๆก็คือช่วงสองทุ่มเป็นต้นไป
น้องดาวรอดแล้วนะคะแสดงว่าผมยังอยู่ดีนะคะ
เอาดูเรื่องของคลื่นกันหน่อยนะคะคลื่นในทะเลอันดามันสูงจังเลยค่ะ
น้องดาวเป็นห่วงนะคะใครที่ไปเที่ยวก็งดกิจกรรมทางทะเล
ส่วนอ่าวไทยคลื่นอาจจะสูงได้มากกว่าสองเมตรเช่นเดียวกันค่ะ
วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เพราะว่าฝนตกทั่วไทย
และพื้นที่ไหนไม่มีฝนก็ฟ้าครึ้มนะคะ
อุณหภูมิเฉลี่ย ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ